คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ที่วัดนวลจันทร์ครอบครัวชวนชื่น
ได้จัดพิธีชาปนกิจศพให้กับพ่อดมชวนชื่น
ศิลปินตลกอาวุโสที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับนะคะ
ซึ่งภายในงานก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม
เป็นการไว้อาลัยให้กับพ่อดมเป็นครั้งสุดท้าย
และคนในวงการบันเทิงมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
นี่คือบรรยากาศเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ลูกหลานครอบครัวชวนชื่นจัดให้มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม
ให้พ่อดมเป็นครั้งสุดท้ายมีทั้งลิเก

การขับร้องบทเพลงอาลัยจากศิลปินชื่อดัง
การบันเลงบทเพลงพ่อดมในดวงใจผ่านแซ็กโซโฟน
รวมไปถึงการแหล่ประวัติพ่อดม
โดยครูวัยพฤษแสงสุพรรณศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดง
ซึ่งการแสดงทั้งหมดจัดขึ้นหน้าเมนห้ายอด

ร่วมกับครอบครัวชวนชื่นนำมาตั้งไว้สำหรับพิธีในครั้งนี้
ด้านจิ้มชวนชื่นยอมรับว่าซึ้งใจในความรักนะคะ
ที่ทุกคนมอบให้กับพ่อดมและครอบครัวชวนชื่น
ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจ
และให้การช่วยเหลือในช่วงพิธีการที่ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ
พอคนเขามาปลอบใจก็บอกเขาว่า

มันก็เลยไม่ได้จมอยู่กับความเศร้าความโศก
มันก็เลยกลายเป็นบรรยากาศของความสุข
เห็นก็ตื้นตันนะมีหลายครั้งที่อยากจะร้องไห้อะ ที่

เพราะมันจะกลายเป็นว่าไปชวนเขาร้องไห้กัน
ขณะที่แจ๊สชวนชื่นลูกชายนะคะ
ก็ได้ถือโอกาสบวชหน้าไฟให้กับพ่อดม
ซึ่งเป็นการบวชครั้งแรกของเจ้าตัวเลยนะคะ
ตลอดห้าคืนในการสวดพระอภิษฐรรมศพ

ตามที่พ่อดม สั่งเสียไว้เป็นครั้ง สุดท้าย หลังจากนี้ นะครับเวลา
แต่วันนี้ก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะคะ
สำหรับพิธีชาปนกิจศพในวันนี้ค่ะ
ถึงแม้พ่อดมจะอัดคลิปเอาไว้ว่าไม่ต้องเสียใจ

จัดการแสดงให้เต็มที่แต่ว่าแน่นอนครับ